ถ้าผู้หญิงเข้าไปในห้องน้ำของปั๊มน้ำมัน

กลัวเป็นโรคจิตที่ถ้ำมองและแอบถ่าย
เพราะเหตุการณ์นี้มีผู้หญิงคนหนึ่งไปเข้าห้องน้ำของปั๊มน้ำมัน
แล้วเธอเล่นโทรศัพท์มือถือก้มเงยอยู่แบบนี้

เห็นมือคนที่ขอบขอบห้องน้ำขอบผนังห้องน้ำนะฮะ

วิ่งแจ้นออกมาฟ้องแฟนนุ่มที่จอดรถรอเลย
แฟนนุ่มก็ถ่ายคลิปแล้วก็ไล่ตามคนที่ถ้ำมองเนี่ยนะฮะ
ไปดูการจับกลุ่มคนถ้ำมองแล้วเขาปฏิเสธว่ายังไง

ตีสี่แล้วครับพี่

เป็นไงล่ะแฟนนุ่มผู้เสียหายขาโหดเหมือนกัน
เจอแบบนี้ทั้งล้างหัวทั้งปวดท้องไม่รู้จะไปไหน

แล้วตอนแรกค่ะด้วยนะ คือนี่คือห้องน้ำหญิงไง ค่ะ
แฟนผู้เสียหายมาเรียกข้างในก็อาจจะ

ถ้าผมจะล้างหัวถ้าผมจะล้างผมผมจะใช้อ่างข้างหน้าฮะ
ผมจะไม่ ไม่ไปจุ่มอยู่ในห้องน้ำนี้
ในห้องน้ำมันจะมีแต่ ที่ใส่ น้ำที่ ที่ที่ตักสำหรับลาดส้วมอะ ถ้าไม่สาย ชำระ เออ
ผมจะไม่ล้างที่นั่นอะ ครับ
นี่ก็ดูกันเห็นแหละว่าเป็นข้ออ้างของเขา
ใช่ไหมฮะแล้วถูกแฟนหนุ่มผู้เสียหายซักสักขนาดนี้
ก็ตอบอะไรไม่ถูกเหมือนกันก็โบ้ยไปนู่นมานี่นะฮะ
นี่แหละครับคือฝ่ายผู้ก่อเหตุปฏิเสธอย่างเดียวเลย
บอกมาตั้งแต่ตีสี่มาล้างหัวอยู่ตรงนี้ปวดท้องอยู่บ้างแหละนะครับ
แล้วก็เขาก็บอกให้เรียกผู้จัดการเรียกตำรวจมานะครับ
จากนั้นแฟนนุ่มของฝ่ายหญิงผู้เสียหายก็สั่งให้นั่งลง
แต่ผู้ก่อเหตุก็ไม่ยอมนั่งนะฮะอ้างว่าเจ็บเข่า
นี่ต่างคนต่างต่อว่ากันอยู่แบบนี้อีกฝ่ายนึงก็แบบว่า
คือหาเหตุผลข้ออ้างนะฮะทำให้แฟนหนุ่มของผู้เสียหายยิ่งโมโหใหญ่เลยคุณ
แต่อันนี้ก็รุนแรงไปนิดนึงคือลงโทษเองมันก็ไม่ดีนะต้องเรียกตำรวจมานะฮะ
แฟนหนุ่มผู้เสียหายก็ตบหน้าเข้าไปสั่งสอนฉาดใหญ่เลย
ซึ่งฝ่ายผู้ก่อเหตุไม่กล้าตอบโต้แล้วครับ
ทีนี้แฟนนุ่มผู้เสียหายยังอารมณ์เดือดดานอยู่นะฮะ
แล้วก็แฟนหนุ่มผู้เสียหายก็อธิบายไว้ตอนไลฟ์บอกว่า
การทำหน้าที่ของตำรวจสพพระประแดงเหมือนกัน
ของจังหวัดสมุทรปราการก็ทำให้ผมโมโหเหมือนกัน
คือนอกจากผมจะโมโหไอ้คนที่มาถ้ำมองแฟนผมแล้ว
ผมโมโหตำรวจด้วยคือตำรวจไม่ยอมรับเรื่องครับ
ทั้งที่ตัวเขาเองก็ทำทุกอย่างเพื่อจับตัวคนก่อเหตุ
เพื่อจะส่งตำรวจทั้งล็อกตัวทั้งกระชากขนาดวิ่งตามจับหลายกิโลจนเหนื่อย
แต่ไม่มีตำรวจมาเพราะตำรวจอ้างว่าติดภารกิจอื่น
ตอนที่เจอตำรวจในอีกจุดหนึ่งนะฮะบนท้องถนนเนี่ย
ตำรวจก็บอกให้เขาวิ่งตามผู้ก่อเหตุไปเองไปจับเองให้หน่อยนะครับ
ทั้งที่เป็นเหตุการณ์ซึ่งหน้า ตัวของแฟนหนุ่มผู้เสียหายบอกแบบนี้นะครับ
แล้วก็ขณะไลฟ์เนี่ยเขาก็โทรคุยกับตำรวจชี้แจงว่าตำรวจในที่เกิดเหตุเนี่ย
เป็นแค่ตำรวจจราจรไม่มีหน้าที่ในการจับผู้ก่อเหตุ
อันนี้ตำรวจที่ปลายสายเขาชี้แจงมาแบบนี้นะครับ
ฟังหน่อยว่าตอนที่เขาคุยกับตำรวจแล้วเขาไลฟ์ไปด้วยเนี่ย
พูดอะไรกับตำรวจกันบ้างนะฮะ
เมื่อกี้นี่นะผมโทรไปสามสี่สายแล้วไม่มีใครมาเลย

นี่แหละฮะคือความโมโหของพี่เขานะสองขยักเลย
ที่สองแจ้งตำรวจตำรวจเหมือนจะเมินเฉยนะครับ
พี่คนนี้เขาชื่อคุณอัธพลเรืองสวนอายุยี่สิบแปดปีเท่านั้นเองนะคะ
เมื่อวานนี้คือเขาตั้งใจพาครอบครัวไปเที่ยวคุณ
แล้วก็แหมมันก็ปวดปัสสาวะเนอะเข้าห้องน้ำห้องท่าสักนิดนึง
เข้าห้องน้ำที่ปั๊มที่เกิดเหตุแล้วครับ
แล้วก็ปล่อยให้แฟนสาวเข้าห้องน้ำโดยเขาจอดรถรอนะครับ
และแฟนสาวก็เล่าให้ฟังภายหลังบอกว่า
ขณะที่กำลังนั่งทำธุระอยู่ในห้องน้ำก็เล่นโทรศัพท์มือถือไปด้วย
และทีนี้เห็นภาพสะท้อนจากหน้าจอมือถือนะฮะเห็นอย่างที่ผมทำให้ดูเนี่ย
เธอก็เลยตะโกนและสาดน้ำใส่ก่อนแล้วก็รีบเปิดประตูวิ่งออกไปบอกแฟน
เพราะตกใจมากแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่แฟนเนี่ย
โมโหไอ้ถ้ำมองแบบที่เห็นในคลิปนี่แหละครับ
ซึ่งเพจเจ๊ม้อยวีพลัสได้นำคลิปมาแชร์
ทำให้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเรื่องภัยสังคมจำนวนมากเลย
โดยเฉพาะเรื่องสุภาพสตรีกับการเข้าห้องน้ำสาธารณะ
รวมทั้งอีกเรื่องหนึ่งที่วิพากษ์วิจารณ์ด้วย
ก็คือการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจสพพระประแดง
ทีนี้ครับเรื่องของตำรวจแล้วกันนะ
ทีมข่าวของเราก็ติดตามเรื่องนี้
ตำรวจสพพระประแดงเขาให้ข้อมูลแบบนี้ครับ
เขาบอกว่าช่วงเช้าของวันเกิดเหตุเนี่ย
คือที่สนสพมันก็มีการแจ้งเหตุ

ทำให้ระบบการรับแจ้งเหตุล่าช้า
เวลาพี่อัธพลเขาโทรไปแจ้งเหตุ

หรือว่าตื๊ดบ้างอะไรเนี่ยนะฮะ

แล้วก็ในขณะนั้นมันมีเหตุใหญ่อยู่เหตุหนึ่ง
คือตู้แจ้งเหตุที่ธนาคารมันแจ้งสัญญาณเตือนมา
ก็เลยไม่รู้ว่าที่ธนาคารมีเหตุปล้นธนาคารอะไรหรือเปล่า

ตำรวจก็เลยเอากำลังเข้าไปตรวจสอบที่ธนาคารก่อน

ส่วนตำรวจจราจรที่นายอัธพลแฟนนุ่มผู้เสียหาย

เขาไปฟ้องตำรวจกลางถนนเนี่ยนะ
คือทางตำรวจสพพระประแดงชี้แจงแบบนี้
บอกว่าตำรวจจราจรนั้นเป็นตำรวจจราจรกลาง

ทีนี้ก็อาจจะพูดคุยกันเข้าใจผิดกัน

ส่วนชายที่ก่อเหตุเนี่ยตาผู้ชายคนนี้
ตำรวจบอกว่าไม่ใช่บุคคลในพื้นที่
อยู่ระหว่างการจับตัวมาสอบสวนดำเนินคดีด้วยนะครับ
เรื่องนี้คือตำรวจก็สอบปากคำเหมือนกัน
ไปสอบปากคำเจ้าของปั๊มผู้จัดการปั๊มนะครับ
จากการปั๊มก็บอกว่าผู้ชายคนนี้คุณ
มาอยู่ในห้องน้ำตั้งแต่ตีสี่จริง
ริง หมกตัวอยู่แบบนั้นเลย
จนเกิดเหตุการณ์คือช่วงสาย
เออนะฮะแล้วเนื้อตัวก็เปียกปอนไปหมด

ถ้าหากว่าเหตุการณ์นี้แฟนของผู้หญิงเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วย
เป็นผู้หญิงที่มาตัวคนเดียวแล้วเข้าไปอยู่ในห้องน้ำ
แล้วเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาแล้วโทรศัพท์มันไม่ได้สะท้อนเงาขึ้นมา

ไม่เห็นว่าจะ ก็ถูกแอบส่องแอบดูไปแล้ว

จะต้องระวังไงดีเนาะผู้หญิงกับห้องน้ำสาธารณะเนี่ย
ระวังตัวไว้หนักแล้วกันนะคะ
ไปเข้าห้องน้ำในที่สาธารณะแบบนี้